คุณผู้ชมจำกรณีสอดอเส้นได้ได้ไหม
ที่เธอออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่า
เคยเล่นพนันแล้วก็เสียพนันไปกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
ยังไงคุณก็ต้องมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
และต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาเล่นการพนัน

นี่ฮะภาพนะวันนั้น ที่เธอมาชี้แจง
กับแฟนนุ่มไปพบตำรวจแล้ว
ที่มีคนติดตามเธอในแต่ละแพลตฟอร์มนั้นไม่ต่ำกว่าสี่ล้านนะครับ
ไปกับแฟนนุ่มครับที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท.
เพื่อให้ปากคำกรณียอมรับว่าเล่นการพนันจนเสียเงินมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่องถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสอท.
เป็นคนนำทีมสอบสวนเองโดยมีชุดสอบสวนจากหลายหน่วยงานของสอท.
มาร่วมสอบปากคำและเก็บหลักฐานซึ่งท่าทีของเส้นได้ไม่ได้เครียดนะครับ
ท่านได้ยอมรับว่าเล่นเว็บพนันจริงแต่เสียแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น
ส่วนมูลค่าที่เสียจำนวนมากเป็นการเล่นพนันในกาซิโนต่างประเทศ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
อกจากนี้ยังเคยมีเว็บพนันติดต่อมาให้ช่วยโปรโมทให้ซะด้วย

แค่ว่าเฮ้ยหนูพลาดอย่างนี้นะอย่าทำเหมือนหนูนะแค่นั้นเอง

มันเป็นเงินร้อนแล้วก็มันเป็นเงินที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามันสกปรกอะเนาะ
เพราะว่าถ้ามันไม่สกปรกมันไม่ทำให้ชีวิตเราล่มจมอย่างนี้หรอกค่ะ

คือไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องข้อมูลเว็บพนันเท่านั้น
แต่เส้นได้ยังต้องชี้แจงกรณีร่วมถ่ายรูปกับแทนไทยนรงกูล
ผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินและการพนันออนไลน์ระบุว่า
เป็นรูปขณะไปอบรมการลงทุนธุรกิจดิจิทัลที่ดูไบครับ
อย่างไรก็ตามวันนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฐานเล่นการพนันออนไลน์
กับเส้นได้แล้วก็เตรียมส่งเรื่องฟ้องศาลตามขั้นตอน
ทั้งนี้เส้นได้ยืนยันจะให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่
เพราะการพนันไม่เคยทำให้อะไรหรือว่าใครดีขึ้นครับ